เหตุการณ์นี้หน่อยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ผู้ชายคนนึงเลิกรากับภรรยาไปแล้ว

แล้วเอาปืนตบเมียต่อยเมียทำร้ายเมีย
แล้วอุ้มลักพาตัวไปเลยตั้งแต่เมื่อวาน
นี่ล่าสุดจับตัวได้แล้วนะคะมีภาพวงจรปิดตอนเกิดเหตุด้วย
เสียงกรีดร้องเสียงร้องไห้และเสียงปืนคือฟังชัดมากๆจากภาพกล้องวงจรปิดนี้นะคะ คือต่อให้ ไม่เห็นภาพฟังเสียงคือรู้ว่าไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนที่เกิดขึ้นอะโอ้โห นี่อรัชพร

สลับอารมณ์มาให้ดูอันนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะคือจะว่าสลับอารมณ์ก็เมื่อกี้ก็โหดค่ะอันนี้ก็เหี้ยมค่ะ
คือแหม่มันทั้งโหดทั้งเยี่ยมจริงนะคะ
เคสนี้คนก่อเหตุชื่อโชคภัยบูลอายุสามสิบแปดปีนี่
บุกมาที่บ้านของนายนพเดช

แล้วก็เตะต่อยทำร้ายนางสาวการทิตา

ก่อนจะฉุดขึ้นรถหลบหนีไปค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรี

เพื่อนบ้านออกมาช่วยเหลือนะ
เพราะได้ยินเสียงคนกรีดร้องได้ยินเสียงคนก็วิ่งมาช่วย

นายนพเดชเนี่ยถูกยิงด้วยลูกซองเข้าที่แผ่นหลังค่ะ

เพราะว่ากระสุนนี่เข้าแผ่นหลังทะลุไหลเข้าก้นเข้าขา
ศีรษะและคางก็มีแผลแตกหมดเลย
ทุกคนรีบประถมพยาบาลและนำส่งโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ

สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยคือนายนพเดชก็เพิ่งเลิกกับเมียเหมือนกัน
เพิ่งจะมาคบหากับนางสาวการทิตาซึ่งเป็นอดีตเมียคนเกาะเหตุ

เคาะประตูหน้าบ้านนี่ขี่มาแล้ว

แล้วก็นางสาวการทิตาอดีตเมีย

เลยเอาด้ามปืนตี

ฉุดอดีตเมียมาตบหน้าเพี้ยหนึ่งที

นายนพเดชวิ่งหนีไปฝั่งตรงข้าม

นายนพเดชก็วิ่งโซซัดโซเซออกมา

วิ่งหนีเข้าไปในซอยตัน

นางสาวการทิตานะคะ คนก่อเหตุก็ยังตามไปเจอทั้งสองคน
ก่อนที่จะลากอดีตเมียตัวเองคือนางสาวการทิตาออกมากลางถนน
นายนพเดชนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม เนี่ย ที่ซ้อมอยู่ที่เห็นทำท่าเตะเตะเมียตัวเองนะคะ
เมียเก่าตัวเองเตะผู้หญิงอะ แล้วก็ลากมากลางถนน
จากนั้นนายนพเดชก็เดินตามออกมาแล้วก็ไปล้มฟุบลงที่หน้าบ้านหลังนึง
แล้วพูดบอกผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วคือพยายามจะลากร่างหนีอะค่ะ
แต่โชคภัยบูลก็ยิงแล้วก็ลากนางสาวการทิตานั่งรถไปด้วย
ตะข่ายบานนั้นน่ะเขาก็ดึงมาอย่างงี้เนี่ยเนี่ยน่ะ
ราคาตะข่ายคุมคุมแอบ อันนี้ คนยิงกันอะเขาเห็นแล้วผู้ตายน่ะ
เขาวิ่งออกไป มาดูเห็นคนร้ายนะมันขับรถมาแล้วมันมากลับตรงนี้
พอมันไปปุ๊บมันไปยิงปั้งตรงนั้นพอไปยิงปั้งตรงนั้นปุ๊บ
มันเดินมาไอ้คนเจ็บน่ะไอ้คนตายอะเดินมามันวิ่งมา
เขาก็ซ้ำตรงนั้นแต่เขาเอาอะไรซ้ำไม่รู้แต่มองเห็นปืนเขาอยู่
เขาใส่กางเกงขาขาสั้นใส่สามส่วนอะ
พูดคุยอะไรกันไหม ไม่ได้พูดเลยใส่เลย นายเกียรติศักดิ์นะคะ
เมื่อเช้าวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายนทักมาหา บอกว่าถูกสามีทำร้ายร่างกาย แล้วก็ส่งรูปภาพที่ถูกทำร้ายมาให้เพจ บอกให้เพจพาไปแจ้งความหน่อย
เจ้าหน้าที่เพจไม่ว่างอะค่ะจนนางสาวการทิตาติดต่อมาบอกว่าแจ้งความแล้วนะแล้วก็เงียบไปเลย
มารู้อีกทีตอนสี่ห้าทุ่มว่านางสาวกันทิตาถูกทำร้ายแล้วอุ้มหายไปเนี่ย
เขาส่งมาร้องขอความช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ
สายวันนี้ค่ะนายโชคภัยบูลปล่อยตัวนางสาวการทิตาแล้วนะคะ
ไปส่งที่บ้านพ่อในตำบลท่าตูม
สภาพหน้าคุณผู้ชมลองดูค่ะ
หน้าช้ำมาเลยนะตาข้างซ้ายนี่เส้นเลือดฝอยแตกเพราะว่าโดนปืนตบเห็นไหม
คะ เธอบอกว่าในโชคไพบูลย์เนี่ยปล่อยตัวให้กลับไปเลี้ยงลูกคือลูกที่เกิดขึ้นด้วยกันนั่นแหละ เออ ตาก็ช้ำเห็นไหมคือเธอกับนายโชคไพบูลย์มีลูกด้วยกันหนึ่งคน เธ นี่หัวแตก
เธอบอกว่านิสัยของโชคภัยบูลคือหึงหวงชอบทุบตี
เธอขอเลิกมาหลายครั้งแล้วแล้วก็โดนตามราวีตลอด
ส่วนนายนพเดชผู้ตายเนี่ยเพิ่งคบกันได้ไม่นาน

จะโอนเงินให้หมื่นนึงเอาไปใช้หนี้

ตามมารังความระรานส่งแชทข่มขู่ฆ่าทั้งครอบครัว
บอกว่ารักมากก็แค้นมากไม่ต้องมีใครมีความสุขกันหรอก
เธอบอกเธอขอโทษ ขอโทษและเสียใจมากๆที่ทำให้ นพเดชต้องตายค่ะ
หนูช่วยพี่เขาไม่ได้จริง เสียใจค่ะ เสียใจที่ดูแลพี่เขาไม่ได้ เดี๋ยวนี้เด็กน้อยน่ากลัว เสียใจที่ตัวเองเป็นต้นเหตุ แล้วเราไปตามอารมณ์เขาตามอารมณ์เรา หนูก็
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะตำรวจคุมตัวโชคภัยบูลมาสอบปากคำที่สภ.ระเบาะไผ่
หลังจากที่ไปมอบตัวที่สพศรีมหาโพธิเขาฝากสั้นว่าไงรู้ไหมคะ

ผมอยากฝากถึงพวกที่เป็นชู้กับเมียชาวบ้านหน่อย
ฝากถึงคนที่จะเป็นชู้กับเมียชาวบ้านด้วยครับแค่นั้นแหละ

อะไรทั้งนั้นก็ ลูกผู้ชายสุดแล้ว คุณเป็นบ้ากันเหรอนักข่าว ฮะ สิ่งที่พวกหนูทำพวกหนูไม่ได้ทำเรื่องใต้สะดือพวกหนูทำเรื่องที่เขาไปยิงคนตายค่ะ
คือพี่สาวของนายโชคภัยบูลคนก่อเหตุนะคะ
เขาพูดสั้นบอก ฝากถึงพวกที่เป็นชู้กับเมียชาวบ้านด้วย

ตำรวจก็นำตัวโชคภัยบูลขึ้นรถไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังเกิดเหตุ
แล้วก็จุดที่ยิงคนตายแล้วก็ทำร้ายร่างกายอดีตภรรยาของตัวเองนะคะ
ศพของนายนพเดชในครอบครัวนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสุทธิธรรมในตำบลกรอกสมบูรณ์ค่ะ
อดีตภรรยาของผู้ตายเล่าบอกว่าเธอกับคนตายเนี่ยแต่งงานอยู่กินกันจนมีลูกสามคนเพิ่งหย่ากันได้หกเดือนเองถือว่าจากกันด้วยดีก็มีการสลักหลังใบหย่าด้วยว่านายนพ
จะส่งเสียลูกเดือนละสามหมื่นบาท ซึ่งเธอเองก็รู้ว่านายนพเดชอดีตสามีเธอเนี่ยก็ช่วยเหลือนางสาวการทิตา เพราะนางสาวการทิตาบอกว่าถูกโชคไพบูลย์เนี่ย
ทำร้าย ซึ่งนางสาวกันทิตาเองก็เลิกกับโชคภัยบูลไปแล้วจริงๆ
แต่การที่คนในครอบครัวของโชคภัยบูลยังปกป้องคนก่อเหตุเนี่ย

ควรไปติดคุกด้วยกันนะคะอืมเนอะ
ถ้าปกป้องก็ไปดูแลกันไปอยู่ด้วยกันไม่งั้นก็ตายตามกันไปค่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วไอ้คนที่มันยิงวันหนึ่งมันก็ต้องตาย
มันก็ต้องนอนในโรงแบบเขาเหมือนกันค่ะไม่ช้าก็เร็ว
ทางคดีนะคะนายโชคภัยบูลเนี่ยเขาก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ก็โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดนข้อหาตามพรบออาวุธปืน
ข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นด้วย
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวและจะส่งฝากขังศาลพรุ่งนี้ค่ะ